กับคู่ของเจมส์จีรายุแล้วก็สาวโฟมแฟนสาวนอกวงการ
ช่วงนี้หวานไม่แผ่วหวานกันถี่ยิบล่าสุดมีภาพคู่ออกงานด้วยกัน
คุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะเมื่อวานนี้หนุ่มเจมส์เขาปรากฏตัวในลุคที่หล่อบาดจิตบาดใจจริงๆ

ซึ่งต้องบอกว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยเป็นชายไทยคนแรกเลยนะคะที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกแบรนด์นี้จ้ะ
แล้วต้องบอกว่าลุคนี้หล่อออร่าจริงคุณผู้ชมดูนะผมทรงนี้ก็ยังหล่อเบ้าหน้าคือหวานแบบเบ้าหน้าฟ้าประทานเวอร์
อกจากนี้ค่ะหนุ่มเจมส์สุดหล่อของเราก็ยังได้เล่าถึงโมเมนต์หวาน
หลังจากที่เคลียร์คิวงานบินไปที่ฝรั่งเศสกับสาวโฟมหวานใจนอกวงการเนาะ
หนุ่มเจมส์บอกว่าโอ้โหพี่มันเป็นทริปที่แฮปปี้สุด
คือเราสัมผัสได้เลยดูภาพก็รู้ว่าเขาแบบสวีทหวานมีเวลาให้กันขนาดไหน
บรรยากาศในเมืองก็ดูจะเป็นใจก็เลยได้ใช้เวลาด้วยกันแบบเต็มที่
งานนี้พี่นักข่าวก็แซวนะว่าเออไปถึงเมืองโรแมนติกอย่างฝรั่งเศสทั้งที
ดีกรีความหวานของเจมส์เนี่ยจะหวานขนาดไหนหนอ
เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้ได้ฟังกัน
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มเจมส์ยังได้พูดถึงภาพนี้
โอ้โหหวานไม่แผ่วจริงลองไปฟังเสียงหนุ่มหล่อกันหน่อยค่ะ
แล้วก็เลยแบบโอเคงั้นก็มันเป็นที่ที่แบบ

ก็เลยแบบตกลงกันว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสม

ถ้าฝรั่งเศสแบบโรแมนติกอะไรเงี้ยก็

คงเป็นเซฟเลยครับ

แต่ว่านี่ก็เป็นงานเพื่อนก็เลยแบบก็เลยไปก็เลยไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ

อ่าหล่อมากนะน่ารักละมุนละมัยไปหมด

เรื่องของการวิ่งมาราทอนครั้งแรกในชีวิต
หนุ่มเจมส์เนี่ยบอกว่าโอ้โหพี่ผมก็ฟิตแบบเต็มที่แล้วแหละ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ลุ้นวันจริง
ว่าจะวิ่งได้จบตามที่ตั้งเป้าหรือเปล่า

คือไม่ได้วิ่งแบบเอาเวลาเลยครับ
คือวิ่งกะแบบว่ากะกะไปจบอย่างเดียวเลย
เพราะว่านี่เป็นมาราทอนแรกด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราไปวิ่งแบบ

แล้วก็แบบไม่เอาบาดเจ็บกลับมาอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ผมคิดอยู่ระหว่างทางอย่างเดียวเลย
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้หนุ่มเจมส์
วิ่งให้ได้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ

บอกเลยว่าเป็นคุณแฟนเป็นคุณสามีที่ดีเหมือนกันนะคะ